ท่านผู้ชมครับเวลาเราไปในจุดที่เขาสูงเนี่ยบางทีเขาก็มีกระเช้าให้
ก็มีกระเช้าไว้เอาไว้ขนของด้วย
เนี่ยมีคุณยายสองท่านแล้วก็ครอบครัว

ขึ้นกระเช้าแห่งนี้ปรากฏว่าสลิงมันขาด
สลิงขาดคุณยายสองท่านเป็นพี่น้องกันนะฮะ ค่ะ
เสียชีวิตทั้งคู่นะครับที่จังหวัดพัทธลุงนะครับเดี๋ยว

ชีวิตทั้งคู่นะครับ คุณยาย ปิ่นรัตนอุบลอายุแปดสิบสามปีนะครับ
กับคุณยายจัญญาเวทรังศรีอายุเจ็ดสิบแปดปี

เป็นชาวอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูนนะครับ
เป็นพี่น้องกันเสียชีวิตคากระเช้าทุกผู้ชมครับ
บาดแผลหลายแห่งตามร่างกายนะครับ

กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลพัทธลุงนะครับ
ก็มีนายตาเล็กอายุประมาณห้าสิบกับนางรัตนารัตนอุบล
เป็นลูกชายกับลูกสาวของคุณยายปิ่น
ทั้งคู่บาดเจ็บสาหัสนะครับ
อีกคนนึงชื่อนายสำเริงอายุห้าสิบเป็นคนควบคุมรีโมทของกระเช้า

นี่ฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่วัดอุทัยธรรมารามนะครับ
อยู่หรือว่าวัดควรนาโหมดอยู่ที่หมู่หนึ่งตะมนนาโหมดอำเภอเมืองพัทลุง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานสายวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

เขาบอกว่าวันนี้ที่วัดเนี่ยมีงานบุญ
เป็นงานบุญประจำปีวัดควรนาโหมดนะฮะ
เป็นการทำบุญสงครานแล้วก็ทำบุญให้ตาหมอโล่กับตาหมอเทพ
เป็นตาหมอมโนราที่ชาวบ้านเคารพบูชา
แล้วก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณที่ตั้งวัดเก่า
ซึ่งจะต้องเดินขึ้นไปข้างบน
ทางวัดเนี่ยมีบันไดบันไดขึ้นมาเนี่ยฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขั้น
ต้องเดินขึ้นมาแล้วมีสลิงอยู่อันหนึ่งนะครับ

แต่ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนใหญ่เอาไว้ขนของ
ตอนเกิดเหตุเช้าวันนี้มีชาวบ้านไปร่วมทำบุญเกือบร้อยคน
ส่วนใหญ่ก็คือเดินเท้าขึ้นไป
แต่ว่าคุณยายที่เสียชีวิตคือคุณยายจัญญากับคุณยายปิ่นสองพี่น้องเนี่ย
เขาเดินไม่ไหวก็ขึ้นกระเช้านะครับ
มีนายสำเริงที่เป็นคนควบคุมรีโมทเป็นชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ขึ้นไปด้วย
เพราะว่าต้องคอยกดรีโมทบังคับสลิงนะฮะ
ในช่วงที่กระเช้าเนี่ยกำลังจะถึงจุดอยู่แล้วขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วนะฮะ
อยู่ดีดีเนี่ยสลิงมันขาดมันก็ดิ่งลงมาข้างล่างฮะ
ระยะทางทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมตร ลงมาอย่างรวดเร็วนะครับ
ก็กระแทกอย่างแรงนะครับกระแทกกับฐานปูนด้านล่าง
ทำให้ยายปิ่นกับยายจัญญาสองพี่น้องเสียชีวิตคาที่
ส่วนลูกชายลูกสาวของคุณยายปิ่นบาดเจ็บสาหัส
นายสำเริงคนกดรีโมทก็บาดเจ็บไปด้วยอีกคนนึง
ชาวบ้านบอกว่ากระเช้านี้นะครับชาวบ้านใช้กันปีละครั้งนะฮะ
ในช่วงทำบุญประจำปีทุกวันที่สิบสี่เมษายน
ก่อนหน้านี้กระเช้ามันชำรุดไม่ได้ใช้งานมานานประมาณสองปีแล้ว
แต่ก่อนจะถึงวันนี้นี่ฮะสลิงที่ขาดมาเนี่ย
สักห้าเดือนก่อนทางวัดก็ซ่อมแซมนะ
เพื่อจะใช้กระเช้าเนี่ยในการขนสัมภาระขึ้นข้างบน
วันเกิดเหตุคือวันนี้นะครับกระเช้าเนี่ยสลิงเนี่ยใช้ไปก่อนสองครั้ง
ครั้งแรก นี่ฮะบันไดตรงนี้นะฮะปกติจะเดินขึ้นกันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขั้นนะครับ
แต่ว่าผู้ที่เสียชีวิตกับบาดเจ็บเนี่ยเขาขึ้นกระเช้าสลิงดีกว่า
ชาวบ้านบอกว่าใช้ไปสองรอบ ครั้งแรกเนี่ยขนสัมภาระเครื่องมโนราขึ้นไป
ครั้งที่สองก็คือครั้งที่เกิดอุบัติเหตุนี่แหละ พอขึ้นไปแล้วเนี่ยยังไม่สุดเลย

คือขึ้นมาแต่ไม่ไม่ไม่ได้ทุกคนมาทักเที่ยวที่ ไม่ที่
นี่คือเตี๋ยวเล็กนี่คือเตี๋ยวเล็กใช่ไหมครับ เล็ก เตี๋ยวเล็กด้วยนะ
แต่ทุกคนขึ้น เออก็บอกเลยว่าอย่าขึ้นก็ขึ้น ไม่รู้ว่าปรือ
ไอ้ไส้ตัวนี้ไส้เล็กตัวนี้ มันขาด ใช่ไหมโอกาสวดกินตัวนี้นี่คนกับกับเตืองนี่
นั่น อ่ามึงเลย ค่ะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเนี่ย
ชาวนาโนตก็เคารพนับถือ คือบนบานสารกล่าวอะไรได้หมด
ได้ได้คนจะมาแก้บนกันอยู่ค่อนข้างประจำ
จะมีศาลเล็กๆอยู่ข้างบน วัดวัดก็อยู่ข้างบน อืมค่ะ
แต่ก่อนเขาเรียกวัดเดิมควนนาโนดทีนี้คนเท่าคนแก่เนี่ย
ขึ้นไม่ไหว ก็ย้ายลงมาข้างล่าง ค่ะ อืม
ยังมีงานประจำปีข้างบน ด้านบนในภาพที่เห็นเมื่อสักครู่
ที่เขาไหว้กันเนี่ยก็คือตาหมอเทพตาหมอโล่นะฮะ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะขึ้นไปไหว้กันทุกปีสิบสี่เมษายน
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับ ทางตำรวจที่พัทลุงสั่งให้ตรวจสอบการก่อสร้างกระเช้าสลิงนี้นะครับ
ว่าสร้างถูกต้องถูกแบบหรือไม่แบบไหนอย่างไร มีการซ่อมบำรุงดูแลอย่างไรนะครับ
ก่อนจะมีการเปิดให้กับคนเนี่ยขึ้นไปใช้งานในวันนี้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ส่วนเป็นความผิดพลาดของใครแบบไหนเนี่ยก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ตำรวจบอกว่าผู้เสียชีวิตสองศพ บาดเจ็บสาหัสอีกสอง
แล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งก็คือคนที่บังคับรีโมทในการกดกระเช้าแล้วก็ชักลอกสลิงต่างนะครับ